อะไรที่เป็นการทำเพื่อถวาย สักการะแก่พระเจ้าอยู่หัวนี่
มันก็เป็นความสุข ที่ได้มีส่วนร่วมด้วยนะ
เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ย เป็นเพลงที่ ประทับใจ เรียกว่าทุกเพลงเลย
และถ้ามีโอกาสมีส่วนร่วมที่จะมาเขียนการ์ตูนประกอบด้วย
มันก็เป็นความสุขและความภูมิใจ